เป็นแชมป์โอลิมปิกคว้าเหรียญโอลิมปิกติดกันสองสมัย

ชื่นชมกับเงินติดการพนันจนหมดเนื้อหมดตัว
จริงป่ะผมเป็นคนเล่น
คือถ้าไม่ใช่เป็นนักมวยชีวิตก็ต้องเกิดอุบัติเหตุ

เจ็บหนักสุดตอนกลับมาจากโอลิมปิกปี สองพันแปด ครับ

เคยท้อครับเลิกต่อยเลิกอะไรหลายครั้ง
บอกว่าคุณจะเลิกก็ต่อเมื่อคุณติดผู้หญิง

ดวงอย่างนี้เขาเรียกว่านาลีพิฆาตเลยจริงไหม

ดาวเพื่อนคือดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นกาลี
ยามตูมีผีผอมตอมกัน

คุณพยักหน้าอย่างเดียวโดยที่ไม่พูดนี่คือ